คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องภัยใกล้ตัว
แต่ปัจจุบันนี้หลายคนเขาก็เจอกันผ่านทางแอป
หาคู่ต่างไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็จะ คุยกันผ่านแอป
พอถูกใจหน้าตรงหน้าตาการแชทคุยกันก็นัดไปเจอกัน

นัดไปเจอกันหวังว่าจะไปทานข้าวกันไปเดทกัน
สุดท้ายผู้ชายเนี่ยพยายามทำอนาจารย์บนรถ
เธอวิ่งลงมาจากรถเปลือยเปล่าเพื่อขอให้คนช่วยครับ
คือพี่ผู้ชายเขาไปเจอแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบปี

เธอเธอโป๊เปื่อยแล้วนะครับ

หลังจากที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักผ่านทางแอปหาคู่

ฝ่ายชายขับกระบะมารับที่บ้าน

ระหว่างทางเหมือนฝ่ายชายไปจอดรถพยายามจะปลุกปั้ม
เธออะไรเธอเธอก็ต่อสู้แล้วก็หลบหนีออกมาแต่สภาพเปลือยเปล่านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งของวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ริมถนนพระรามสองตะบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามพิกัดนี้
เพราะว่าข้างทางมันเป็นพงหญ้ามรกทึบแบบนี้ ทางมันก็เปลี่ยว ค่ะหูน่ากลัวจัง
ตัวเขากับแฟนเพิ่งกลับจากตลาดเห็นผู้เสียหายวิ่งออกมาจากกระบะสีขาวเปลือยแต่แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าเปลือยเปล่าอาจจะไม่ใช่เพราะตามข้อมูลของผู้ชายที่ไปเจอเนี่ย เธอเปลือยท่อนบน อ่าท่อน ล่างเธอยังใส่เสื้อผ้าอยู่แต่เธอเปลือยท่อนบนวิ่งออกมานะฮะแต่ทีนี้จากนั้นน่ะก็มีการโบค่ะ อ๋ อ กรถเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่รถคันไหนไม่มีคนจอดเลย
เขาก็เลยวนรถจักรยานยนต์กลับไปช่วยผู้หญิงคนนั้น
ผู้เสียหายเล่าเพิ่มเติมบอกแบบนี้
เพิ่งจะหัดเล่นแอปหาคู่
หลังจากที่รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งก็นัดเจอกันครั้งแรก
ที่ฝ่ายชายจะมารับที่บ้านแล้วก็พาไปทานข้าว

จอดข้างทางตรงนั้นแหละไอ้ตรงป่าข้างทางเมื่อกี้
หวังจะข่มขืนเธอว่างั้นนะฮะ
จากนั้นตัวเขาก็เลยพาผู้เสียหายไปแจ้งความ
แล้วก็พาเธอเนี่ยส่งกลับมาที่บ้านไปเจอญาติ นะฮะ

ไปเจอญาติกับผู้ชายคนนั้นน่ะ

แล้วยืนยันว่าเฮ้ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ข่มขืนเพียงแค่จอดรถแล้วนั่งคุยกันอะไรแบบนี้
เดี๋ยวแล้วนั่งคุยกันแล้ว แล้วเสื้อผ้าทำไมมันถึงข้างบนมันถึงถอดออกอันนี้ก็
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมมีคำตอบในใจอยู่แล้ว

ฝ่ายผู้หญิงเขายืนยันว่าเขาไม่ได้สมยอมเขาแบบโดนกระทำอนาจารย์
แต่ผู้ชายบอกว่าก็ไม่ได้ข่มขืนอะไรก็นั่งคุยกัน
นัดเจอกันอะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวว่ากันไปตามกฎหมายแล้วกัน

ฝ่ายผู้ชายบอกว่าไม่ได้มีการตั้งใจจะทำอนาจารย์

แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็เอามาให้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนที่เล่นแอปหาคู่
ระวังไปเจอคนแปลกหน้าที่คุณยังเพิ่งเคยเจอครั้งแรก

ไปเจอความรักที่มันแบบสวยงามก็ได้

ไม่มีเจอกันเลย